ที่จังหวัดบุรีรำครับตำรวจไปจับพระศึกใหม่เลยนะ
ขโมยมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยรถเขา
คุณผู้ชมพูดแปลกหลายอย่างเลยแล้วก็มาเล่าถึงความในใจ
หลังจากถูกจับแล้วบอกเนี่ยนะโดนผู้หญิงหลอกให้ศึก
เอาเงินไปตั้งครึ่งล้านบาทเอ๊ะมันยังไงกันล่ะเนี่ย
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นผู้ชายคนนี้นะครับที่เพิ่งผ่านกล้องไป
ขโมยรถจักรยายนต์ของชาวบ้านที่จอดไว้แล้วขี่หนีฮะ
ล่าสุดช่วงเช้าวันนี้ตำรวจสพสตึกจังหวัดบุรีรำครับ
นำตัวนายวิชาญประเสริฐอายุสี่สิบเก้าปี
เพิ่งจะศึกมาได้สิบห้าวันมาสอบสวนครับนายวิชาญให้การกับตำรวจบอกว่า
ก่อนหน้านี้เขาขี่รถจักรยายนต์นะครับออกจากบ้าน
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุสลบไปไปรู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาล
ยอมรับว่านะฮะก็มีอาการมึนอะ
พอออกจากโรงพยาบาลมาก็เห็นรถจักรยายนจอดอยู่คิดว่าเป็นของเขา
มีกุญแจเสียบคาไว้ด้วยก็เลยจะขี่กลับบ้านไม่ได้ตั้งใจขโมย
นายวิชาญเล่าต่อบอกว่าเขาเนี่ยบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอสตึกสามปีที่ผ่านมาแล้วนะครับระหว่างบวชก็
รับงานศิลปะตามวัดได้เงินเก็บรวมห้าแสนบาทได้
แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยชวนให้มาอยู่กันฉันสามีภรรยา
ฝ่ายหญิงขอยืมเงินก่อนห้าแสนได้ไหม

แต่สุดท้ายฝ่ายหญิงก็หนีไปทำงานเป็นหมอนวดอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็เขาช้ำใจอยู่ที่บุรีรำเพียงคนเดียว
ผู้สื่อข่าวสอบถามนางนงลักษณ์หรือว่านงนามวิเศษอายุห้าสิบสามปี
แฟนของนายวิชาญทางโทรศัพท์ก็ได้รับคำตอบว่า
ไม่เป็นความจริงครับนะครับ
ไม่เคยได้เงินจากพระแม้แต่บาทเดียว
ที่ไปกรุงเทพก็เพราะไปทำงาน
หาเงินมาใช้หนี้ของเธอครับว่าแล้วให้การแปลกๆฮะ